พูดถึงโกโก้เชื่อว่าหลายคนเคยกินเคยเห็น

แต่คุณเคยเห็นจริงไหมว่าต้นโกโก้ผลโกโก้หน้าตาเป็นยังไง

ไปดูกันเลยนะครับว่าเขามีเทคนิคอย่างไรในการปลูกโกโก้สร้างรายได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้

ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนโกโก้สุขภัยศาล
หมู่ที่หกตะบนพรมบุรีอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ที่สวนแห่งนี้มีคุณชัยวัฒน์พวงภูเป็นเจ้าของสวนได้ใช้พื้นที่สี่ไร่ปลูกต้นโกโก้กว่าแปดร้อยต้นครับ

ถามหน่อยสิครับปลูกเยอะขนาดนี้ดูแลยากไหมครับ
ก็จริงๆมันเป็นไม้มันเป็นเหมือนไม้ป่าอยู่แล้วดูแลทั่วไปเหมือนไม้ผลทั่วไปครับ
ดูเรื่องแมลงดูเรื่องโรคดูเรื่องการแตกกิ่งถ้าต้นมันอายุสามสิบปีแล้วเรื่องน้ำก็ลดไม่ต้องมากครับอาทิตย์ละครั้งปุ๋ยก็เคมีไม่ได้แตะเลยครับ
ใช้แต่มูลสัตว์อย่างเดียวเลย ปีหนึ่งสองสามครั้ง คุณชัยวัฒน์ยังบอกอีกว่าสามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งปี
อีกทั้งความต้องการของโกโก้ในตลาดก็สูงด้วย
ส่วนผลโกโก้ก็สามารถนำไปแปรรูปได้
หลากหลายผลิตภัณฑ์เช่นอะไรบ้างครับ
มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตเป็น butter พวกนี้ครับ

ผลโกโก้ที่ตกเกรดขายไม่ได้ก็นำผลเนี่ย
มาผ่านำเนื้อสีขาวมาต้ม
แล้วผสมกับน้ำผึ้งขายขวดละ ยี่สิบห้า บาท
ขายดีจนไม่พอขายเลยทีเดียว
โดยคุณชัยวัดบอกว่าจะมีตลาดมารับซื้อผลผลิต
ทำให้มีรายได้ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท
ถือว่าเป็นรายได้เสริมจากการทำเกษตร

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ

เหมือนลูกมะละกอเหมือนกันเนาะ

นะคะแต่ว่าพอผ่าออกมาเอาไปผ่านกระบวนการต่าง

ราคาก็อาจจะย่อมเยาว์ลงด้วยเหมือนกันนะคะ